เรื่องของการกลับรถ

มันมีมารยาทในการกลับรถนะ

ทำไมอะจู่ก็กลับแน่เลย

โอ้โห

ตรงนี้สังเกตว่ารถเก๋งสีขาว

เก๋งสีขาวนะครับก็แล่นผ่านไปฟ้า
ไปแล้วเนี่ยแล้วยังไงปุ๊บปุ๊บพี่เอาอยู่ไหม
พี่เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม โอ้ยอยู่

เกือบจะชนรถคันนี้นะฮะเจ้าของกล้องหน้ารถหักพวงมาลัยคุมรถได้ครับ
เหตุการณ์นี้เจ้าของกล้องนะครับนำคลิปมาโพสต์ลงติ๊กต๊อกบอกว่า
ไหลไหลตามกันมาไม่ดูรถทางหลักเลยนะครับ เหตุเกิดนะครับ อืม
ยูเทิร์นคลองแปด โดยมีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะ
ทั้งชมว่าทักษะดีขับรถดีนะคุมรถได้ หรือทุกวันนี้หากเจอจุดกลับรถ
แม้เราจะแล่นมาทางตรงแต่ให้ชะลอไว้ก่อนผมว่าอันนี้ดีกว่า นะ
แม้คุณจะมาทางตรงทางเอก นะทางเอกมาก ค่ะ เออ
รักชีวิตตัวกลัวตายไว้ก่อนเถอะนะครับถ้าจังหวะแบบนี้
รู้ว่าข้างหน้ามันจะมีทางร่วมทางแยกจุดกลับรถนะครับ
คือท่านจะผิดไม่ผิดอันนี้อยู่ที่ท่านคิดแหละ นะแต่ว่ายังไงก็ชะลอสักนิดนึง ครับ
เผื่อจะเจอแบบนั้นเผื่อจะเจอตามกันมาแบบนั้นนะครับ